หน่อยนะฮะว่าแสงประหลาดที่เกิดขึ้นมันแสงอะไรกันแน่
แต่ต้องดูให้ดีนะเพราะว่าเจ้าของคลิปเจ้าของมือถือเนี่ย
เขากำลังถ่ายค้างคาวแม่ไก่ที่มันบินอยู่แต่ทีนี้แสงประหลาดนี้มันโผล่ขึ้นมา
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เขาเดินเรือประมงกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เขาบอกไอ้แสงประหลาดนี่มันคือแสงอะไรกันแน่มันพุ่งพุ่งขึ้นลงขึ้นลงแบบแป
ลก แมลงบินหรือเปล่าคุณสืบสกุล
คือตัวคนถ่ายได้เขาบอกว่าเขาก็อยากให้มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะ
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรมากมายเรื่องโชคเรื่องลาบหรือว่าเรื่องวิญญาณ
หรือว่าเรื่องผีสางอะไรมากมายนะฮะอยากให้มีการพิสูจน์
แต่ทีนี้ก็เลยเอาคลิปนี้ลงในโลกโซเชียลบอกใครที่ตาดีใครที่พอจะรู้

คือเจ้าของคลิปนะฮะก็คือนายธนพฤษทรงกรานผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยช่วงสักประมาณโอ้โหโพลเพลแล้วคุณ
โมงเย็นนะฮะจะทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงสี่สิบนะครับ
เขาก็นั่งชมวิวริมคลองหลังบ้าน
นี่คลองหลังบ้านก็จะมีเรือประมงที่กำลังเข้าฝั่งแบบนี้
ฝูงค้างคาวแม่ไก่บินผ่านไปผ่านมาจำนวนมากก็เลย
หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อจะถ่ายฝูงค้างคาวแม่ไก่
ระหว่างนั้นมีเรือประมงแล่นผ่านมาตามที่ตัดอยู่ในคลิปนะฮะ
ตัดหน้ากล้องอยู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนนั้นนะ
ถ่ายขึ้นไปแล้วไปเจอไอ้ดวงไฟประหลาดที่มัน
ขึ้นขึ้นลงผิดปกติแบบเร็วเนี่ยนะฮะ
งงมากว่าดวงไฟนั้นคืออะไรตอนแรกก็คิดว่าเป็นดวงดาว
แต่มองไปมองมาถ่ายไปถ่ายมาดวงดาวมันไม่ขึ้นขึ้นลงแบบนี้
เคลื่อนที่เร็วแบบนี้หรือจะเป็นโดรนหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่มีใครมาบินโดรนแถวนี้นะฮะ
เมื่อถามเพื่อนที่เล่นกล้องว่ามันคือดวงไฟอะไร
ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับฟังคนถ่ายได้หน่อยฮะ
มุมเนี้ยครับที่ดวงไฟมันขึ้นมา มันขึ้นเป็นยึกๆแบบนี้
แล้วมันก็ปุ๊ดขึ้นฟ้าไปเลย
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันคือโดรนไหม
ผมก็โทรสอบถามคนแถวๆนี้ ก็ไม่มีใครเล่นโดรน
ลักษณะการบินของโดรนมันก็จะไม่บินแบบตึกตักแบบนี้
มันไม่ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นโดรนมันจะบินเนิบ
นี่นะครับคือผู้ใหญ่ธนพฤษนะครับ
บอกว่าส่วนตัวแล้วไม่เชื่อเรื่องลี้ลับหรือศัยศาสตร์
ก็คาดว่าวิทยาศาสตร์มันต้องมีคำตอบต้องมีการอธิบายให้ได้นะครับ
อาจจะเป็นแสงตกกระทบกับเลนส์หรืออะไรบางอย่าง
ฝากถึงผู้ที่มีความรู้ช่วยไขปริศนาแสงประหลาดนี้ให้ด้วยนะครับ
เพราะว่ามันคาใจคุณนอนไม่หลับ
ผู้ใหญ่บอกนอนไม่หลับถ้าไม่ได้คำตอบนะครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ไปสอบถาม
เอาคลิปนี้ไปให้ช่างภาพมืออาชีพเขาวิเคราะห์ว่าดวงไฟปริศนาที่ลอยเล่นกับเรือประมงนี้

โดยนายธนวัฒน์ตั้งเจริญชนะนันท์เป็นช่างภาพอิสระ
ก็บอกว่าจากคลิปที่เห็นมันเกิดได้หลากหลายรูปแบบนะ
ก็กรณีดวงไฟของผู้ใหญ่ธนพฤษที่ถ่ายไว้เนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นแสงแฟร์คุณ
แสงที่มันตกกระทบกับเลนส์
เวลาที่เราถ่ายนู่นถ่ายนี่ยามค่ำคืนเนี่ย
มันมีแสงจากดวงไฟมาตกกระทบกับเลนเรา

ก็แสงแฟร์มีจุดเล็กมากเคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็ว
อาจจะตามมือที่เราถือมือถือไว้ไงคุณ

น่าจะเป็นแสงสะท้อนจากไฟหรือว่าแสงจากกล้องโทรศัพท์นี่แหละ
ใช่เวลาที่ใช้มือถือถ่ายแล้วเราก็สายไปสายมาเนี่ย
แสงมันมาตกกระทบแสงมันก็สายไปสายมาเหมือนกัน
อันนี้เป็นคำตอบจากช่างภาพอิสระนะ
แล้วก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการถ่ายภาพนะฮะ
ส่วนในทางศัยศาสตร์เนี่ย
ทางช่างภาพคนนี้ก็บอกว่าก็ผมก็มีความเชื่ออยู่บ้างนะ
แต่ก็ยังไม่เคยถ่ายภาพติดภาพลึกลับหรือภาพอาถรรพ์อะไรเลย

คุณเล่าข่าวนี้นะ คุณผู้ชมใน ใน YouTube เนี่ย ครับ

หรือว่ามันมีค้างคาวบางตัวที่มันดันโดนแสงตัวนี้แล้วมันจะสะท้อนพอดีคุณหรือเปล่า
แล้วค้างคาวมันก็เลยแบบบินไปบินมาอยู่แบบนี้

ใช่ค่ะนี่แหละเอามาให้ดูนะ
บางทีเราก็มาลุ้นเหมือนกันเวลาเจอแสงประหลาดแบบนี้

เมื่อกี้ดูไม่ทันดูภาพอีกทีนึงได้ไหม